เกิดเหตุสลดกับเด็กผู้หญิงอายุ สิบสี่ ปีเรียนอยู่ม สอง ครับ

ล่าสุดน้องตัดสินใจกระโดดสะพานกรุงเทพ
ทิ้งร่างดิ่งลงแม่น้ำเจ้าพระยาฆ่าตัวตายครับ
น้องมีอาการเครียดเพราะถูกญาติซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าเขยเนี่ย
ล่วงละเมิดมานานถึงแปดปี

ตั้งแต่น้องอายุประมาณสักหกขวบจนถึงปัจจุบัน

หลังจากที่ทิ้งดิ่งลงมาสู่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
น้องเพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทางแม่เลี้ยงได้ไม่นานครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้อยู่กับแม่แท้ที่ต่างจังหวัดตั้งแต่เล็กจนโต
น้องเจอเรื่องราวในชีวิตที่ไม่มีใครอยากเจอคือถูกล่วงละเมิด
แล้วแม่แท้ก็ไม่ได้ช่วยอะไร แม่กินเหล้าครับ
จนพ่อแท้เนี่ยซึ่งแยกมามีครอบครัวใหม่ตัดสินใจไปรับน้องมาอยู่ด้วย
เอามาเรียนที่กรุงเทพเรียนได้สี่วันปรากฏว่าวันนี้น้องไม่ได้เข้าโรงเรียนครับ
น้องไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย ภาพตอนที่แม่เลี้ยงซึ่งอยู่ในอาการร้องไห้ใจจะขาดครับ
เอามือลูบหัว น้องอายุ สิบสี่ ปีเป็นเด็กผู้หญิงสมมติว่าชื่อน้องเอนะฮะ
เรียนอยู่มสองโรงเรียนแห่งหนึ่ง หลังจากที่นำร่างน้องขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา
เพราะว่าน้องกระโดดจากสะพานกรุงเทพลงไปและจมน้ำเสียชีวิต
ก่อนหน้านั้นตำรวจสนบางคอแหลมครับในพื้นที่รับแจ้งเหตุว่ามีคนกระโดดจากสะพานกรุงเทพลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
นำเรือออกไปค้นหาและช่วยเหลือ ไปถึงเนี่ยบริเวณจุดที่เมื่อกี้นี้เราเห็นใช่ไหมฮะ
กลางเจ้าพญาครับที่วงแดงเอาไว้ เดี๋ยวสลับภาพขึ้นมาอีกครั้งก็ได้นะครับจุดตรงจุดนี้ฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นและพยายามที่จะเข้าไปเพื่อช่วยเหลือให้เร็วที่สุด
น้องสวมชุดพละนะครับ คว่ำหน้าอยู่ตรงนั้นก็รีบนำร่างขึ้นมาก่อนและรีบเอาเข้าท่าเรือเอาขึ้นท่าครับและช่วยเหลือปั๊มหัวใจช่วยชีวิตปั๊มหัวใจอยู่ประมาณสักสี่สิบนาทีครับ
แต่ไม่เป็นผลน้องเสียชีวิตแล้วครับ

พ่อร้องไห้แล้วพ่อก็บอกว่า
เรานัดกันไว้ตอนเที่ยงไม่ใช่เหรอลูก

พ่อบอกสั้นกับนักข่าวว่า
ลูกสาวเนี่ยเครียดหลายเรื่องครับ
เสียใจด้วยนะครับคุณพ่อแล้วก็ทางครอบครัวของน้อง

คือแม้ว่าผู้ตายจะเป็นลูกเลี้ยงของแม่ก็ตาม

คือน้องเอเนี่ยซึ่งเป็นชื่อสมมุติเนี่ยนะฮะเป็นลูกสาว
ที่เกิดจากสามีปัจจุบันของแม่นี่แหละ
สามีเมื่อก่อนนี้เขามีเมียเก่า
ซึ่งเป็นแม่แท้ของน้องมีครอบครัวกัน
หลังจากนั้นสามีเขาก็เลิกรากับแม่แท้ของน้องนี่แหละ
แล้วก็มาใช้ชีวิตคู่กับฉัน
ก่อนหน้านั้นเนี่ยน้องเออาศัยอยู่กับแม่แท้ๆนะครับ
ชุมพรตั้งแต่น้องยังเล็กอายุประมาณสองขวบ
แต่พอน้องเริ่มโตขึ้นสิ่งที่น้องเจอก็คือถูกญาติครับ
มีศักดิ์เป็นน้าเขยกระทำชำราวตั้งแต่ตอนน้องอายุหกขวบ
ตั้งแต่น้องหกขวบจนถึงปัจจุบันอายุสิบสี่ครับ
แล้วหลังคือหนักเข้าหนักเข้า
นอกจากนี้น้องยังต้องหาข้าวปลาอาหารกินเองอีกต่างหากครับ
และที่น่าหดหู่ก็คือแม่แท้ของน้องคือน้องอยู่ที่ชุมพรอยู่กับแม่แท้นะฮะ
เพราะว่าตัวของพ่อแท้เนี่ยแยกมามีครอบครัวใหม่แล้วในกรุงเทพ
แม่แท้ๆกลับไม่สนใจกินแต่เหล้า
ปล่อยให้ลูกสาวโดนกระทำชำราวอยู่แบบนั้น
แล้วพอเรื่องมันแดงขึ้นคนเริ่มรู้มีการฟ้องร้องน้าเขยคนที่ก่อเหตุ
ล่าสุดเห็นหน้าจอนี้ใช่ไหมครับมิ้นและคุณผู้ชม
ได้รับการประกันตัวฮะ คะ
น้าเขยคนที่ก่อเหตุเนี่ยทำให้น้อง ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่ออีกแล้วเนี่ย

ใช้โฉนดที่ดินเนี่ยวางค้ำสามแผ่น นี่ครับ

นั่นหมายถึงว่าคุณข่มขืนหรือล่วงละเมิดทางเพศเด็กมานานถึงแปดปีเต็ม
ชีวิตน้องเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะครับกับคนที่กระทำคือเป็นญาติด้วยเป็นน้าเขย
พอทางครอบครัวฝั่งของพ่อแท้ๆรู้แบบนี้ปั๊บเนี่ย
พ่อของน้องแล้วก็แม่เลี้ยงก็เลยตัดสินใจงั้นไปรับมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพดีกว่า
แยกน้องออกมาก่อนไปรับตัวน้องจากชุมพรมาอยู่ด้วยที่กรุงเทพเมื่อสามเดือนที่แล้วครับ
แล้วก็ก่อนอันนี้ปิดเทอมใช่ไหมครับโรงเรียน เพิ่งจะเปิดได้สี่วัน ค่ะ
ก่อนเปิดเทอมเนี่ยน้องกังวลและกลัวมากว่า จะเข้ากับเพื่อนได้หรือเปล่า
จะเรียนได้ไหมแต่ว่าสุดท้ายพอเปิดเทอมวันแรกผ่านไปทุกอย่างมันก็เรียบร้อยดี
ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ครับ น้องมาพูดกับคุณพ่อแท้บอกว่า
พ่อหนูอยากเรียนกศนหนูเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องมันไม่เหมือนเรียนที่ชุมพรเลย
ก็ต่างคนต่างหลับไปก็ไม่ทันได้คิดอะไร ไม่แน่ใจว่านั่นจะเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องเครียดและคิดสั้นด้วยหรือเปล่า เรื่องที่ว่าเรียนไม่ค่อยรู้เรื่อง อยากไปเรียนกศนมากกว่า
พอตอนเช้าน้องตื่นมาก็แต่งตัวตามปกติครับ

หนูขอกอดหน่อย ขอกอดแม่เลี้ยง

จนกระทั่งรู้ข่าวว่าลูกไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายฮะ บอกแม่หนูกอดหน่อยขอกำลังใจหน่อยแล้วก็ว่าเอ๊ะเขางอนกับพ่อเขาเมื่อคืนนี้พ่อเขาพูดเรื่องเรียน แล้วเขาก็
คุณพ่อบอกว่าตั้งแต่เลิกราแยกทางกับแม่

รู้พิกัดแล้วว่าลูกอยู่ที่ตัวเมืองชุมพร แต่ที่น่าแปลกคือแม่แท้ๆของลูกเนี่ยไม่ได้เป็นคนเลี้ยงดูลูกเอง
กลับให้คุณตาแล้วก็ไม่ใช่ตาแท้ๆด้วยเป็นคนเลี้ยงดูแล
พอติดต่อลูกสาวได้ลูกสาวก็เล่าให้ฟังบอกว่าชีวิตเนี่ยตกระกำลำบากเหมือนตกนรกทั้งเป็นน่ะ
ทำงานหนักมากต้องทำทุกอย่างเลย ต้องทำนาทำสวน ทำสารพัดครับ
เพื่อให้ได้ข้าวกินทำงานแลกข้าว และรุนแรงที่สุดก็คือ ถูกคนที่เลี้ยงดูเนี่ย
ซึ่งเป็นเหมือนกับ คุณตาเนี่ยนะฮะ ล่วงละเมิดด้วยครับ ผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะฮะ
ด้วยความเคารพน้องที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็มันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจมาก
พอพ่อรู้เรื่องแบบนี้ก็เลยแจ้งกับทางมูลนิธิปวีนาเพื่อเด็กและสตรี
เดินทางไปช่วยเหลือลูกที่จังหวัดชุมพรเมื่อช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วพอพาน้องมาอยู่ที่กรุงเทพหวังว่ามาเริ่มต้นชีวิตใหม่
น้องก็เริ่มกลับมาร่าเริงอีกครั้ง จนกระทั่งเมื่อตอนช่วงเช้าอะครับ ค่ะ
น้องก็ไปโรงเรียนตามปกติแต่พอสิบโมงน้องแชทมาบอก
ประโยคที่น้องแชทมาบอกคุณพ่อเดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพแชทเต็มก็ได้ครับ
มีประโยคนึงบอกว่า เหนื่อยอะพ่อประโยคแรกบนสุดครับ
ตอนประมาณสัก สิบโมงเก้านาที ค่ะ
พ่อบอกยังไงรู้ไหมกินข้าวกินยายังลูก สู้สู้สู้ครับลูก
เนี่ยฮะ โทรคุยกันเนาะประมาณ
โทรหา อืม โทรคุย อ๋อไม่โทรไปลูกไม่ได้รับ
ตอน สิบโมง ยี่สิบ เป็นอะไรอะลูกรับโทรศัพท์พ่อด้วย โทรไปตอนสิบโมงยี่สิบ
อีกสองนาทีต่อมาพ่อโทรต่อครับ ก็ไม่รับ
อยู่ไหนโทรกลับพ่อด่วน ไปพระรามแปดทำไมลูก
น่าจะมีข้อมูลว่าเห็นเด็กนักเรียนไปยืนบนสะพาน
ก่อนจะกระโดดลงมาจากสะพานหรือเปล่า
พ่อก็กดโทรศัพท์อีกครั้งแต่ว่าไม่มีการรับสายเลยครับ
เนี่ยฮะ ข้อความแชทล่าสุดวันนี้ก่อนที่จะรู้ข่าวว่าลูกกระโดดสะพาน
กลับมาหาพ่อนะครับลูกกลับมาหาพ่อนะพ่อรักลูกกลับมาบ้านเราลูก
พ่อรักลูกเป็นห่วงลูกมากกลับมาเถอะลูกพ่อจะไม่บังคับลูกอีกแล้ว
มาเถอะลูกพ่อขอโทษนะลูกงั้นลูกนั่งรถมาหาพ่อก็ได้ครับลูก
โอ้โหคือแชทหนักขวาอย่างเดียวเลยค่ะ
ทุกประโยคที่พ่อพิมพ์ลงท้ายด้วยคำว่าลูกหมดเลย คือแสดงว่าพ่อนี่คือเป็นห่วงและใช่ค่ะ
เวลาเขาคุยกันจะรู้เลยว่า พ่อเนี่ยรักและห่วงลูกสาวคนนี้มากอืม
นะลูกนะกลับมาบ้านเรานะลูกนะพ่อเป็นห่วงนะลูกนะ
แต่ว่าลูกสาวไม่ได้ตอบไม่ได้รับสายเลยครับ
พ่อคิดว่าอาจจะเป็นจากเรื่องเมื่อคืนหรือเปล่าที่ลูกมาบอกว่าอยากเรียนกศน.
เพราะว่าเริ่มเรียนไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าเป็นจากเรื่องนั้นไหม อืม
พยายามทำทุกอย่าง พ่อบอกว่าที่ผ่านมานะฮะ
แม้ว่าลูกสาวอาจจะไม่ได้แสดงออกถึงความเครียดให้เห็น
แต่เชื่อว่าลึกลูกน่าจะเสียใจและเครียดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองที่ชุมพร
ที่เหมือนตกนรกทั้งเป็นน่ะ ถูกกระทำชำเราต้องทำงานหนักสารพัด ค่ะอืม
เมื่อเทียบกันกับเพื่อนวัยเดียวกันที่เขาอาจจะไม่ต้องมาเจอกับชีวิตแบบนี้
ลูกอาจจะเครียดจากประเด็นนั้นด้วยหรือเปล่า
จากนี้ไปในฐานะพ่อจะขอสู้และดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกสาว
แม้ว่าตอนนี้คนที่กระทำการนั้นจะได้รับการประกันตัวมาแล้วก็ตามครับ
ให้ถึงที่สุดอะ แล้วผมก็ติดต่อไปทางสารวัตรฝั่งนู้นอยู่ ซึ่งคุณพ่อมองว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุ ครับ ที่จะทำให้น้องเครียดเนาะพ่อเนาะ ทีมข่าวของเราได้แชทข้อความครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญนะฮะ
ลูกสาวกับคุณพ่อเขาคุยกันเป็นแชทที่ทำให้พ่อน้ำตาตกครับ
ทำไมลูกต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
ลูกสาวบอกว่าถูกล่วงละเมิดตั้งแต่อายุหก

คุณผู้ชมและมิ้นลองดูหน้าจอนะครับเนี่ย
หนูอยู่กับตา แล้วเขาก็ขืนใจ
ข่มขืนหนูค่ะแต่ยายไม่รู้
หนูเพิ่งแอบอัดคลิปเสียงไว้เขาทำตั้งแต่หนูอายุหกขวบครึ่งถึงสิบสองถึงสิบสามค่ะ
ยังไม่มีหลักฐานมากพอเขาบอกว่าถ้าหนูบอกใครเขาฆ่าตัวตายไม่ก็ฆ่าหนูทิ้ง
พ่อเลยบอกว่างั้นกลับมาอยู่กับพ่อเลย
ตอนนี้ยังไม่ได้ค่ะ รอสอบเสร็จ
อีกแชทหนึ่งฮะเป็นช่วงที่หลังจากพอพ่อรู้ความจริงแล้วคือพ่อช็อกมากนะ
ปรากฏว่าสองพ่อลูกเนี่ยก็ยังไม่ได้มาอยู่ด้วยกันทันทีนะครับลูกก็ส่งข้อความไปหาคุณพ่อ
ข้อความล่าสุดนี่ฮะ พ่อหนูอยากดูอยู่หอหญิงล้วน
ที่ใกล้โรงเรียนทำไงได้บ้างยายไม่ปล่อยหนูเลยเดี๋ยวหาข้ออ้างให้อยู่กับยายอีก

เขาไม่ยอมคืนลูกให้พ่อนี่คือสิ่งที่พ่อตอบกลับไป
งั้นพ่อก็ต้องมารับหนูแล้วค่อยพาหนูมาอยู่หอรอหนูจบม๓
ลูกก็พยายามที่จะส่งข่าวบอกพ่ออัปเดตอะไรต่างๆนะ
ก่อนที่จะเป็นแชทสุดท้ายที่ลูกสาวส่งไปบอกพ่อว่าเหนื่อยนั่นแหละครับ
แล้วก็เป็นข้อความที่พ่อพยายามปลอบประโลมทุกอย่าง
อยากจะให้ลูกกลับมาบ้านเราพ่อจะไม่บังคับลูกอีกแล้ว
ลูกอยากจะเปลี่ยนที่เรียนก็เดี๋ยวมาคุยกันกลับมาบ้านเราก่อนนะลูกนะ
รักและห่วงมากแต่สุดท้ายไม่ทันครับลูกสาวกระโดดสะพานฆ่าตัวตาย
ในสตอรี่นั้นมีการโพสต์ข้อความเอาไว้ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงก่อน
บอกว่าถ้าย้อนอดีตไปได้ ข้าคงไปนานแล้วหนา
และมีอีกข้อความว่าถ้าย้อนไปในความฝันได้ข้าจะย้อนกลับไป
ข้อความประโยคนี้ครับในโซเชียลของน้อง
ร่างของน้องได้ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับ
หากกระบวนการชนะสูตรเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็จะมอบร่างให้กับญาติ

ทางครอบครัวจะรับศพน้องไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดของคุณพ่อ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ร้องกวางจังหวัดแพร่ต่อไป

ส่วนในเรื่องของทางคดีก็เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมกันครับ